ทีนี้คุณผู้ชมคะคือนอกเหนือจากเรื่องของการแสดงความอาลัยแล้วแน่นอนว่าเหล่าบรรดากลุ่มเพื่อนสนิททั้งหลายเนี่ย
เขาก็เหมือนกับว่ามาพูดคุยกันแล้วได้รับรู้ในความรู้สึกหลายอย่าง
หรือจะบอกว่าเป็นเรื่องของความเชื่อก็ได้ไม่ผิดนะคะ
มีความรู้สึกว่าเหมือนคุณตังโมไปหาเพื่อนแต่ละคน
เนี่ยอันนี้น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะคุณฮิปโปเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัวนะคะของคุณตังโม
ก็เปิดเผยแบบนี้นะคะว่าวันที่มีงานรับปริญญาของคุณโมอามีนา

ใช่ค่ะเขาบอกว่าเชื่อว่าดวงวิญญาณของคุณแตงโมเนี่ยกลับมาหาเพื่อน
แล้วน่าจะไปหาเพื่อนหลายๆคนโดยเฉพาะที่บ้านของคุณแอนนาที่เป็นเพื่อนสนิท
เขาบอกว่าซึ่งตรงกับการที่คือผู้ที่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณเนี่ยเขาทักไว้ก่อนหน้านี้
คุณฮิปโปเองเขาบอกนะคะว่าคือเหมือนกับสัมผัสได้เป็นเรื่องลี้ลับบางอย่างแหละนะนะคะ
ก็เชื่อว่าคุณตังโมน่าจะคิดถึงเพื่อนทุกคนแล้วก็อยากจะไปทักทาย
เหมือนกับที่ตอนนี้ทุกคนก็คิดถึงเช่นเดียวกันค่ะ เราก็ยังคงคิดว่าเขาอยู่กับเรานะเพราะว่าเขามาตั้งแต่วันแรกแล้วเราก็พูดกับพูดกับเขาเลยอะพูดตรงนะตรงตรงข้างห้องนิติเวชอะพี่แจ๊คเราก็พูดว่า โมถ้าเหงา
ยังไม่ได้ไม่ถึงก็ลองถามแอนาดูนะ
น่าจะสื่อง่ายกว่าพอพูดถึงเรื่องพี่โมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นก็มาพอมาเสร็จปุ๊บโมมาเสร็จปุ๊บสักพักจังหวะนรกมากหมาหลังออฟฟิศพี่แจ๊ค หอนแบบหอนเกลียวหนูเลยแบบเออมาละพอมาหนูก็ไม่ได้กลัวเลยนะ
คือตังโมเนี่ยเคยบอกไว้ว่าจะมาร่วมงานรับปริญญาโทของเธอ

เชื่อว่าดวงวิญญาณของตังโมยังวนเวียนมาหาเพื่อนสนิทหลายคน
และทุกคนรับรู้ได้ว่าแตงโมคิดถึงค่ะ
นะครับเมื่อวานนี้จริงคุณโมอามีนานะ
ก็รับปริญญาเพราะว่าเธอจบนิเทศศาสตร์บัณฑิต
ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
ก็จริงเคยคุยกับคุณแตงโมไว้แล้ว
บอกว่าพี่สาวคนนี้เดี๋ยวจะมาร่วมงานให้ได้นะครับ
แต่ท้ายที่สุดคุณแตงโมเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
คุณโมอามีนาบอกว่าตอนที่คุณฮิปโปและคุณพุดเดิ้ลมา
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันไหนว่ามาไม่ได้
ติดถ่ายรายการอะไรหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายก็มากันหมดแบบนี้
แล้วก็เอารูปของคุณแตงโมมาด้วย
คุณโมอามีนาบอกโอ้โหแบบน้ำตาแทบไหลเลยนะฮะ
คุณโมบอกแบบนี้บอกว่ามันมีความรู้สึกแปลก

บอกว่ารู้สึกเหมือน เห็นภาพของ คุณแตงโมแวบ

เห็นเป็นใบหน้าเป็นร่างของคุณแตงโมเลย

ฟังคุณโมอามีนาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลให้ฟังกันหน่อยนะฮะ
แต่ว่าพอพูดเสร็จปุ๊บประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองอะ
รูปที่อัดไว้เพื่อที่จะให้หนูเป็นรูปพี่โมกับหนู
ก็ตกลงมาก็รู้แล้วว่าต้องมาให้

รับรู้ทุกอย่างในสิ่งที่หนูทำหรือใดก็ตามหนูเชื่อว่าพี่รับรู้
นะครับเธอบอกว่าหนูเชื่อว่าพี่แตงโมรับรู้และหนูรับปริญญาแล้วนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปแวบหนึ่งเธอเห็นภาพของคุณแตงโมมากอดเธอนะฮะ
ตอนเก้าโมงเช้าแล้วก็เธอก็ได้แต่บอกได้แต่พูดออกไปปากเปล่าเนี่ยนะ
บอกว่างานนี้งานสำคัญของเรานะครับมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
แต่ว่าก็ยังคิดถึงเสมอนะฮะ
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็จะมีอีกประเด็นนึงด้วยนะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จะบอกว่าแหมมันจะชวนขนหัวลุกก็ไม่ปานนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าภาพนี้นะคะคุณแอนนาทีวภูเพื่อนสนิทของคุณตังโมเนี่ย
เขามีการโพสต์เอาไว้ตอนสักประมาณสามทุ่มครึ่งคุณผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมานี่แหละ ครับ
ก็มีข้อความแบบว่ามีคนแคปส่งมาสาธุทำให้คดีกระจ่างด้วยนะเธอ
โดยในภาพเนี่ยจะมีลักษณะคุณผู้ชมลองดูที่เราวงเอาไว้
มันเป็นเหมือนเงาอยู่บนชุดคุย
ใกล้กับบริเวณตรงที่เป็นเข็มติดหน้าอก
แล้วมีหลายคนเชื่อว่าเหมือนใบหน้าของคุณแตงโมหรือเปล่า
ก็แสดงให้เห็นว่าเหมือนกับว่าคุณวิญญาณของคุณตังโม
อาจจะมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณโมนะคะ
ภาพชุดนี้ก็เป็นภาพของคุณตังโมนิดาถ่ายคู่คุณโมอาวินาล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะตอนจบการศึกษาปริญญาโท
นี่แหละคุณแอนนากับคุณฮิปโปทีภูเอง

ในวันที่คุณโมอาวินามารับปริญญาโทเช่นเดียวกันนี่แหละ
แต่ภาพนี้พอคุณแอนนาเอามาดูกันทีหลังบอก
ใช่เงาของคุณแตงโมหรือเปล่า
หรือว่าจะแค่เป็นเงาของพี่นักข่าวหรือเปล่า

ห้อมล้อมทำถ่ายข่าวทำรูปนะถ่ายรูปทำข่าวอยู่บริเวณนั้น
จะเป็นเงาสะท้อนของพี่นักข่าวเห็นไหม
ตอนที่คุณโมถือภาพนี้ไปมา
แล้วก็คือกรอบรูปเป็นกระจกอยู่แล้วเนี่ย
เป็นพลาสติกสายแบบนี้มันก็จะสะท้อนเงาของคนต่างได้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ทางด้านของคุณแจ๊กกะรีนค่ะ
เมื่อคืนนี้เขาก็ไปที่บ้านของคุณแอนนา

น้องแมวสุดรักสามตัวของคุณตังโมนำมาเลี้ยงนะ
ก็จะมีน้องแบมบี้น้องบ๊อบแล้วก็ลุงวิกเตอร์
ก็เป็นของแทนใจแทนความคิดถึงคุณตังโมแล้วค่ะ
คุณแอนนาบอกว่าช่วงนี้ต้องกลับบ้านเร็วนะ
เพราะว่าห่วงเจ้าน้องแมวทั้งสามตัว
ซึ่งก็พยายามที่จะเรียนรู้สนิทสนมกันมากขึ้น
ถ้าแตงโมเนี่ยห่วงแมวก็มาหาได้เธอไม่กลัวเธอบอกแบบนี้
แต่ขอนะขอให้โมมาแบบดีอย่ามาน่ากลัว
แล้วก็ยังพาไปชี้จุดที่แตงโมชอบมานั่งด้วยนะคะ
แล้วก็มีโซฟาตัวเดียวกับที่คุณแจ๊กกะลีนเนี่ยนั่งอยู่ ครับ
ตรงนี้รวมไปถึงโต๊ะอาหารด้วย
ที่ชอบมานั่งพูดคุยปรับทุกข์กันเวลามาหากันเนี่ยแหละค่ะ

บอกว่าเธออย่ามาแบบน่ากลัวมากนักนะ
มาแบบว่าให้เห็นแบบนิดว่าเป็นอะไรอย่างนี้
เราก็โอเครับได้ก็มาได้เลยเพราะว่าเราไม่กลัวอยู่

ก็คือเวลาเนี่ยประมาณแบบสองสามทุ่มใกล้จะใกล้จะครบเจ็ดวันละที่แตงโมจากไป

มีเมื่อวานนอนไม่หลับเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่รู้นอนไม่หลับ
เมื่อวานนอนไม่หลับแล้วบวกกับโทรศัพท์กระพริบเอง

หลังจากที่เราคุยโทรศัพท์บอกเราก็นั่งเล่นเราก็บอกอุ๊ย
โมมันไม่น่าตายเลยเนาะเราไม่มีเพื่อนคุยเลยอะเราเหงา

ก็จะมีช่วงบางทีโมเหงาก็จะเรียกพุดเดิ้ลไปเล่นที่บ้าน
แอนนาเหงาก็จะหาบอกว่าโมมาหาหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็จะแบบต่างคนต่างเหงาว่าเราทำงานกันเยอะ
ค่ะนะคะก็คิดถึงเสมอเนาะ

เนี่ยค่ะคุณแอนนาก็พูดในจุดที่ว่า
พอจังหวะว่าคิดถึงคุณโมเนี่ย

แต่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนี่ยนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าก็เชื่อนะว่าตังโมยังเป็นห่วงและมาหา
ตอนนี้ดวงวิญญาณคุณตังโมน่าจะไปหาเพื่อนสนิททุกคนนั่นแหละ
เพราะอันนี้คุณแอนนาบอกว่าแตงโมเคยพูดติดตลกไว้ว่า
ไม่ต้องห่วงนะถ้าตายไปแล้วเนี่ยจะไปหาทุกคน
ทีนี้ฝั่งของด้านพี่เอสุภาชัยกันหน่อยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยพี่เอเนี่ยและน้องที่บ้านเขาบอกว่าเจอเหตุการณ์ประหลาดค่ะ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยเขาเชื่อด้วยนะเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนเคาะหัวเตียง
ได้ยินเสียงเรียกแบบแววและหลายคนก็เชื่อ
เชื่อไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละค่ะว่าอาจจะเป็นคุณตังโมเนี่ยมาหา
ส่วนคุณแจ๊กกะลินล่าสุดค่ะเธอบอกอุ๋มได้กลิ่นแปลก
กลิ่นแบบนี้มันไม่เคยมีในห้องนอนของเธอนะคะ
คุณจักรีนบอกแบบนี้ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นการสื่อสารจากคุณตังโมเหมือนกันค่ะ